ตำรวจค้ามนุษย์นำกำลังตรวจค้น
คลินิกเสริมความงามย่านนวลจันทร์นะครับ
เพราะพบว่าลักลอบค้าบริการทางเพศด้วยคุณ
คลินิกเสริมความงามบังหน้านะครับ
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งราย
อ้างว่าไม่มีการค้าประเวณีนะครับ
ตำรวจชุดปรับปรามการค้ามนุษย์
ตรวจค้นแมนชั่นในซอยนวลจันทร์เขตบึงกลุ่มกรุงเทพ
หลังได้รับแจ้งว่าเปิดคลินิกเสริมความงามบังหน้า
แต่จริงแล้วดัดแปลงเป็นสารที่ลักลอบค้าบริการทางเพศครับ
ก็จับกลุ่มนางสาวมันทิกาบุญนิปา
หรือว่านางสาวนายนาบุญชูอายุสามสิบห้าปี
ผู้ต้องหาหนึ่งรายตามหมายจับสารอาญานะครับ
ในข้อหาร่วมกันเพื่อสนองความไคร้ของผู้อื่น

แล้วก็ข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีนะครับ
ตำรวจตรวจค้นสถานที่ประกอบธุรกิจเสริมความงามแห่งนี้นะครับ
ก็ได้มีผู้ดูแลคลินิกมาแสดงตัว
พาไปตรวจสอบภายในคลินิกดังกล่าว
พบว่ามีการดัดแปลงเป็นห้องต่างอีกหลายห้องคุณ
แต่ทางนิติบุคคลยังไม่ทราบว่ามีการลักลอบค้าบริการหรือไม่นะครับ
เบื้องต้นเพราะว่าเปิดบริการมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะฮะ
รองผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เปิดเผยว่า
ก็ไม่พบการค้ามนุษย์ แต่เป็นการค้าประเวณี
จึงจับกลุ่มผู้ต้องหาหนึ่งรายเบื้องต้นให้การภาคเศษ
อ้างว่าไม่มีการค้าประเวณี
โดยเพราะว่าเครือข่ายดังกล่าวใช้คอนโดมิเนียมระแวกใกล้เคียง
เป็นสถานที่นัดหมายลูกค้ากับผู้ค้าบริการด้วยนะครับ
นอกจากนี้ได้ประสานกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคตรวจสอบเรื่องของการประกอบกิจกรรม
เสริมความงามด้วยพบว่าถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
อย่างไรก็ตามตำรวจจะตรวจสอบเอกสารหลักฐานอื่น
ที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปนะครับ
ทีนี้คุณกันจอมพลังนะเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ
บอกว่ามีพลเมืองดีนำข้อมูลและคลิปวีดีโอแจ้งผ่านเฟซบุ๊ก
ว่ามีการซื้อขายบริการทางเพศที่คลินิกแห่งนี้

มีการนำผู้หญิงมาลอบค้าบริการผ่านทางออนไลน์
นัดหมายมีเพศสัมพันธ์กันในคลินิก
บางวันมีคนมาขายบริการถึงสิบราย
อกจากนี้ยังมีพนักงานของคลินิกร้องเรียนด้วยนะครับว่า
เจ้าของคลินิกไม่จ่ายค่าจ้างมาแล้วหลายเดือนนะฮะ ค่ะ
วันนี้เป็นวันพฤหัสที่โหดเหมือนกันนะ
เจอหลายเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นครับ